เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักกันแล้วนะคะ

แต่ไม่เป็นไรเพราะว่ามีหลายคู่รอเสิร์ฟอยู่

วงการลูกทุ่งของเรามีหลายคนที่แบบว่า

เป็นหวานใจด้วยเป็นผู้จัดการด้วย

ต้องยกให้กับเจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่งค่ะ

ที่มีคนรู้ใจข้างกายเป็นสาวหล่อนะ

สำหรับพี่เอหรือว่าเรียกกันติดปากป๊าเอ
เออยู่เป็นตัวติดปลาท้องโกกันมายาวนานยี่สิบปีแล้วคุณผู้ชม
ซึ่งทั้งคู่นะคะเล่าให้บันเทิงไทยรัฐเราฟัง
กว่าจะได้มาอยู่เคียงข้างกันมาถึงทุกวันนี้
ผ่านเรื่องราวดราม่าต่างมามากมาย
คือพี่ฝนก็เป็นนักร้องดังเนาะตอนสมัยก่อนเนาะ
แล้วก็ต้องต่อสู้กับคำคอรหานินทา
ถึงเรื่องเพศของพี่เอบ้างอะไรบ้าง
พี่เอกับพี่ฝนก็คอยให้กำลังใจซึ่งกันและกันมาตลอดค่ะ
โดยพี่ฝนบอกว่าเพราะพี่เอเนี่ยไม่ได้ดูแลแค่เรื่องหัวใจไง
ชีวิตความเป็นอยู่อะไรทุกอย่างคือพี่เอจัดให้หมดเลย
แล้วก็คอยดูแลเรื่องคิวงานต่างด้วย
เคลียร์ปัญหาคิวงานให้เราทำได้อย่างสบายเลย
ซึ่งการอยู่ด้วยกันของเรามันเหมือนเพื่อนที่อยู่ด้วยกันแล้วสบายใจค่ะ
ไม่อยากให้ทุกคนมาจำกัดความรักของคนเป็นแฟนกัน
ว่าจะต้องเป็นชายกับหญิงเท่านั้น
ขอให้เราเข้าใจกันอยู่ด้วยกันสบายใจแค่นี้

อีกหนึ่งคู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะที่เป็นทั้งคนข้างกาย
แล้วยังทำหน้าที่ผู้จัดการส่วนตัว
คอยดูแลคิวงงคิวงานให้
ก็ต้องคู่ของนักร้องสาวหมอลำซิ่งร่วมสมัย
พี่ใหม่พัชรีกับสาวหล่อเฮียตุ๊ก

เขาอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่พี่ใหม่เนี่ยยังไม่โด่งดัง
มีคิวงานฮอตเหมือนทุกวันนี้นะคุณผู้ชม
แล้วแบบนี้จะไม่ให้สาวใหม่แพ้ใจได้ยังไง
เรียกว่าเป็นคู่ทุกข์คู่ยากกันจริง
ในยามเจ็บป่วยก็คอยดูแลกันไม่ห่างเลยค่ะ
และทั้งคู่เนี่ยนะก็มักจะมีภาพโมเมนต์ต่าง
แล้วต้องขอชื่นชมในความรักของคู่นี้นะ
เพราะนอกจากจะช่วยกันทำมาหากินแล้วคุณผู้ชมเห็นไหม
คิวงานของพี่ใหม่เนี่ยแน่นลืมไม่ว่าจะเป็นทั้งในบ้านเราหรือว่าต่างประเทศ
เก็บหอมรอมริบมีเงินไปซื้อทรัพย์สินเยอะแยะมากมาย
ทั้งรถยนต์ที่ดินเป็นของตัวเองแล้วก็ซื้อให้กับครอบครัวอีกเยอะเลย
เรียกว่าพากันปังละงานนี้นะพี่แจ๊ค
ใช่นะคะปิดท้ายที่คู่รักจอจอนี่หลายคนงงคือใครค่ะ
นั่นก็คือพี่เจี๊ยบเบนจพรนะคะลูกทุ่งสาวแดนใต้กับสาวหล่อจากบุรีรัมย์ชื่อเจเจ
หล่อจริงคุณผู้ชมเพิ่งเปิดตัวหมาดนะคะเรียกว่า
ระยะทางไม่มีผลกับความรักค่ะ
บอกเลยนะคะพี่เจี๊ยบเนี่ยผ่านมรสุมชีวิตมาเยอะแยะมากมายนะคะ
ตอนนั้นพี่แจ๊กกะรีนก็ไปทำข่าวบ่อยมาก
ฟ้องร้องแฟนนุ่มอดีตสามงสามีนะคะ
ฟ้าหลังฝนสดใสตอนนี้แฮปปี้ค่ะ
เพราะว่าความรักครั้งใหม่นะคะของพี่เจี๊ยบกับสาวหล่อเจเจนะคะ
ฉันขอร้องเพลงนี้ให้เลยนะคะบอกว่า
ให้มันเป็นสีชมพูนี่
แค่ให้หัวใจของเราได้รู้ว่าโลกใบนี้เป็นสีชมพู
เอาเจ๊ร้องสิไหนก็มาเป็นเนื้อแล้วร้องสิอย่าอาย
เวลาไม่พอแต่ภาพมันหวานขนาดนี้
แล้วเขาน่ารักทั้งคู่จริงแล้วก็
พอเขาเปิดตัวเสร็จปุ๊บเขาเป็นคู่รักสายบุญ
ทำวงทำบุญด้วยกันนะคะแล้วที่ฉันเห็นหน้าพี่เจี๊ยบเบนจพร
มีความสุขไม่อมทุกข์เหมือนแต่ก่อน
มันแฮปปี้โอ้โหคู่รักเจเจเจี๊ยบเบนจพร
กับนี่เลยเจเจจอจอเจเจ

อืม แล้วค่ะคุณผู้ชม